อีกหนึ่งเหตุการณ์ที่ต้องบันทึกเอาไว้ในบันทึกไทยบันทึกโลก สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ของเดือนเมษายนนะครับ

กรณีที่ไทยนั้นถูกสหภาพยุโรปให้ใบเหลืองด้านการประมงนั่นเอง
และจุดนี้เองก็อาจจะนำไปสู่ปัญหาต่างตามมามากมาย
ไทยจะสูญเสียโอกาสและความสามารถด้านการแข่งขันและเม็ดเงินทางด้านเศรษฐกิจด้วยนะครับ
เนื่องจากว่าจะนำไปสู่ปัญหาคือการงดการนำเข้าสินค้า
และการสั่งซื้อสินค้าประมงจากประเทศไทย
สูญเสียเม็ดเงินไปกว่า สามหมื่น ล้านบาทต่อปีด้วยกันครับ
และนี่เองทำให้ต้องบันทึกเอาไว้ว่านี่คือหนึ่งในเหตุการณ์ของบันทึกไทยปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ครับ
ประกาศให้ใบเหลืองประเทศไทยจากปัญหาการทำประมงผิดกฎหมาย
จนเกิดความกังวลว่าหากไทยไม่สามารถแก้ปัญหาใบเหลือง
ถูกห้ามนำเข้า และทำให้ไทยสูญเสียรายได้ถึง สามหมื่น ล้านบาทต่อปี
รัฐบาลเร่งแก้ปัญหาโดยการใช้มาตรา สี่สิบสี่ จัดตั้งศูนย์บัญชาการแก้ไขปัญหา
การทำการประมงผิดกฎหมายหรือสปมภ.
โดยมีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมปฏิบัติงานทั้งกรมประมงกรมเจ้าท่า
กรมการปกครองกระทรวงการต่างประเทศและศูนย์ประสานการปฏิบัติ
ในการรักษาผลประโยชน์ทางทะเลกองทัพเรือ
แนวทางการแก้ไขปัญหาหลักประกอบด้วยการจัดทำแผนจัดการประมงระดับชาติ
การจัดทำระบบตรวจสอบย้อนกลับสินค้าประมงและการใช้แรงงานถูกกฎหมาย
ซึ่งเรื่องที่จะต้องเร่งแก้ปัญหาคือการขึ้นทะเบียนเรือประมง
ซึ่งไทยมีเรือประมงทั้งสิ้นประมาณ ห้าหมื่น ลำ ขึ้นทะเบียนแล้ว สี่หมื่น ลำ
โดยเป็นเรือประมงที่ถูกต้องตามกฎหมายประมาณ สองหมื่นสี่พัน ลำ
ตามข้อแนะนำของ อี ยู แล้วจัดระเบียบ
จัดระเบียบด้วยการออกนะข้อระเบียบข้อบังคับต่างๆ
โดยใช้ประกาศในราชกิจจา
ใช้อำนาจของผบสปมผออก

อะไรต่างๆทุกอย่างที่เกี่ยวข้องกับกรอบใหญ่ๆเนี่ย

คือก็เหมือนกับคุณครูนะครับคุณครูเขาตรวจเรา ถ้าข้อสอบที่เขาให้เราเนี่ยเราทำครบถ้วน
แต่เขาบอกยังถูกไม่หมดเนี่ย คุณเอาไปทำใหม่ไปทำใหม่นี่นี่นี่คือธรรมดา
นะครับเหมือนอย่างที่เป็นเกาหลีหรือฟิลิปปินส์
แต่ถามว่าความต้องการของเราคือเป้าหมาย
เนี่ยเราก็ต้องพูดง่ายต่อรองกับครูตลอด
อันนี้ทำแล้วอันนี้ของ ข้อนี้ครูจะเอาข้อสอบของผมเนี่ย

คนนั้นมันเขาร่างกายเขาใหญ่กว่าผมอะผม
ตัวเล็กบ้านผมเพิ่งอยู่แบบผมผมอย่างนี้
นี่คือสิ่งที่ต้องต่อรองถ้าเจรจาให้เข้าใจซึ่งกันและกัน
การยอมรับนะครับในเหตุและผล
เป็นเรื่องที่เราต้องพยายามอธิบายให้สากลได้ทราบ
ว่ารูปแบบวิธีการทำประมงก็ตาม
การใช้แรงงานบ้านเราก็ตามเนี่ยเป็นอย่างไร

คือการนำกฎหมายลูกไปสู่การปฏิบัติ

พร้อมวิธีแก้ปัญหาภาวะการขาดแคลนแรงงาน
ที่จะเปิดให้มีการขึ้นทะเบียนแรงงานประมงในทะเล
และแรงงานแปรรูปสินค้าประมงเป็นกรณีพิเศษ
ยิ่งไปกว่านั้นคือการจัดระเบียบการใช้ทรัพยากรทางทะเล
ที่บอบช้ำจากการทำประมงแบบทำลายล้าง
เหตุการณ์นี้จึงถูกจัดให้เป็นบันทึกไทย
ในเดือนเมษายนปี สองพัน